ไฟไหม้สายเคเบิลสายสื่อสาร สายอะไรไม่รู้ตัวสายอะไรเพราะมันมัดรวมกันมั่วไปหมดฮะ นี่แหละครับคุณ
ริมถนนแจ้งวัฒนาขาเข้าปากซอยหกมุ่งหน้า
วงเวียนบางเขนเขตหลักสี่ครับกรุงเทพมหานคร จุดนี้เนี่ยกำลังก่อสร้าง
รถไฟฟ้าเลยนะครับไฟไหม้สายสื่อสารอย่างรุนแรง
สายเคเบิลเออสายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงมัดรวมกัน
แล้วก็ขนานไปกับเสาไฟเนี่ยยาวประมาณสักสองร้อยกว่าเมตรได้
เจ้าหน้าที่รีบปิดการจราจรในตอนนั้น
เนื่องจากมันมีสะเก็ดไฟกระเด็นมาเป็นระยะ
แล้วลามครับลามไปหาหม้อหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูงเลย
เจ้าหน้าที่ใช้นะครับน้ำฉีดนะครับประมาณยี่สิบนาทีไฟก็สงบ

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเขตบางเขน
ลงพื้นที่แก้ไขส่วนที่เสียหาย
นายไตรมิตรมณีกันวิศวกรไฟฟ้าการไฟฟ้านครหลวงบางเขน
เปิดเผยบอกว่ามีความเสียหายทั้งเสาทั้งสาย
ทั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายส่วนเลยขณะนี้

คาดว่าเกิดจากสายสื่อสารจากเคเบิลน่ะ
ที่มันมัดรวมกัน มันทำงานใช่ป่ะ ค่ะ

พอร้อนรวมกันมันก็ไหม้สิครับคุณผู้ชมครับ
นี่ก็เป็นเรื่องที่หลายคนก็เห็นแล้วก็คิดแบบนี้ค่ะ
แล้วสุดท้ายมันก็เกิดแบบนี้ขึ้นจนได้